เรื่องราวที่มันเป็นควันหลงมาจากหลังจากออก สลากกินแบ่งรัฐบาล สุดสัปดาห์ค่ะ

ก็มีเหมือนกันไงคนดวงเฮงเขาก็มีคนโชคดีเขาก็มีเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปทดสอบความแม่นยำกันหน่อย
เขาว่าที่นี่ให้โชคให้ลาบติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะ

เดี๋ยวนะจริงอันนี้เป็นขนุนสีแดงใช่ไหม
ใช่ที่จังหวัดสุโขทัยไง
โอ้โหเขาบอกว่าเจ้าแม่ขนุนทองแม่นมาก

โอ้โหเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคนะครับ
ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ

หลังจากที่การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

จากที่บ้านของสุคุณสุรัชนีปริมาณอายุห้าสิบหกปี

บ้านเลขที่ก็คือสองทับหนึ่งห้าถนนประสานมิตรตำบลเมืองสวรรคโลก

ที่เราย้ำกันไปว่าตอนนี้ป้าติ๋วไม่เหงาแล้ว
สบายเพราะเพื่อนมาหาเพียบเลยนะครับ
เพื่อนบ้านขาจรขาประจำมาจากต่างจังหวัดก็มี
ดูสิครับบางส่วนของต้นขนุนเป็นสีขาวโพน
คือตอนแรกเนี่ยเป็นขนุนสีแดงนะคุณชนะทำไมตอนนี้ขนุนเป็นสีขาวแล้วอะ
ก็เพราะว่าหลายคนเขามาขอโชคขอลาบแล้วก็ถูกกันไป
ถูกแล้วทำยังไงก็ต้องมานี่แหละครับแก้บนสิ่งที่บนบานสารกล่าวกันเอาไว้
บอกว่าเขาถูกเลขท้ายสองตัวงวดที่ผ่านมา

ชาวบ้านเนี่ยเขาก็บนไว้ว่าถ้าเกิดว่าถูกแล้วเนี่ยจะนำพวงมาลัยทองคำเปลว
รวมทั้งผลไม้ขนมหม่อแกงหมากพลูมมาถวาย
ซึ่งนี่แหละค่ะวันนี้ป้าติ๋วมีขนมกินเยอะมาก
ไม่ใช่ไหมป้าติ๋วก็เอามาแก้บน
เอามาถวายไงเอามาแก้บนใช่ไหมที่ต้นขนุน
เพราะต้นขนุนอยู่บ้านป้าติ๋วไง
ปุ๊บป้าติ๋วก็เอาไปทานเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านทานได้นะคะ
ก็เนี่ยค่ะมีคนนำของมาถวายแม่ขนุนทองตามความเชื่อกันเยอะแยะเลยนะคะ
ว่ากันว่าตั้งแต่ที่เรานำเสนอข่าวมาเนี่ย
นี่เป็นงวดที่สามแล้วนะที่มีคนถูกติดต่อกันมาแบบนี้
สามงวดซ้อนเพราะว่าดิฉันจำได้ว่าดิฉันอ่านข่าวต้นขนุนเนี่ยทุกงวดเลย
จริงคุณโหต้องได้รางวัลแล้วล่ะนะคะ
ถือว่าแม่ขนุนทองเนี่ยมาแรงมากนะ
เอาเอางวดหน้างวดหน้า
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ไปอ่านข่าวบ้านป้าติ๋วอีกหรือเปล่า
ว่างวดหน้าป้าติ๋วควรจะตั้งเต็นต์นะ
แล้วก็เปิดเป็นให้พ่อค้าแม่ค้ามาเช่าแผงขาย
ขี่ปั่นจักรยานไปขายหน้าบ้านป้าติ๋วได้
ได้ไม่ต้องเดินออกไปหาที่อื่นไกล

ป้าติ๋วอาจจะเป็นห่วงจุ้ยที่ดี

อาจจะเป็นทำเลทองในการขาย

นิดหน่อยก็ยังดีเป็นน้ำใจ
เป็นกำลังใจให้กับชีวิตดำเนินต่อไป

สองมือของเรานะครับต้องขยันทำมาหากินถูกไหม